คุณผู้ชมครับหวิดสลดครูสะเพรา
ลืมนักเรียนขังอยู่ในห้อง
เป็นไปได้ยังไงอะ คุณพ่อจะไปรับลูกที่โรงเรียน นั่นน่ะสิ

เรียนแล้วจะไปรับลูกที่เรียนอ้าวไม่เจอไม่เจอสงสัย

กลับมาบ้านปั๊บเอามือทาบอกเลยให้ลูกอะ

ไม่เจออีกแล้วทำไงลูกอยู่ไหนอะเนี่ย

นี่คือหลังจากเจอลูกแล้ว
เฟซบุ๊คแคปเฟซบุ๊กลงรูปนะครับ
นี่ น้องคนนี้นอนป่วยไข้จับเลยไข้ขึ้นสูงเลย
บอกข้อความบอกว่านอนละเมอหมดคืนเลย
แล้วว่าผู้ปกครองไม่พอใจ
ใช่ผมไม่พอใจนะครับ

แล้ว เจ้าของเฟสโพสต์บอกว่า
น่าจะดูก่อนว่ามีเด็กอยู่ในห้องค่อยล็อก
ฮะ ขังลูกเขาไว้เหรอเนี่ย
ถ้าลูกผมเป็นไรไปจะรับผิดชอบ

คือแปลว่าน้องเขาทำไมไม่สบายหรืออะไรอยู่ในห้องอย่างนี้หรอ?

บอกว่าเด็กไม่สบายนอนอยู่ในห้อง
ไม่ยอมดูแล้วปิดห้องนะครับ
นี่นะฮะเหตุเกิดเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
คือที่ผ่านมาทีมข่าวไปบุรีรำเลยคุณผู้ชมครับ
ไปเจอผู้ชายอายุสามสิบเจ้าของเฟซบุ๊ก

เล่าบอกสี่โมงเย็นน่ะสี่โมงเย็นเจ็ดสิงหาคมเนี่ย

เรียนอยู่ปสามทับสองโรงเรียนในจังหวัดบุรีรำ
ไม่เจอลูกก็คิดว่าสงสัยลูกกลับบ้านแล้ว

กลับมาเอาลูกอะลูกยังไม่กลับ

ให้ครูช่วยหาจนห้าโมงเย็น

ได้ยินเสียงเด็กร้องร้องจากไหนอะ

ไปเปิดกันเห็นน้องร้องไห้

แล้วออกจากห้องไม่ได้คงพยายามหาทางออกแล้วอะแล้ว
เอา เอามือแตะหัวลูก ล็อกไง
พาไปหาหมอก่อนเมื่อวานนี้

แล้วให้นอนพักในห้องเรียนเลิกเรียนเสร็จปั๊บเผลอ
เผลอปิดล็อกประตูห้องนะครับ
พอพ่อมาถามลูกลูกบอกผมมาหลับฟุบฟุบไปกับโต๊ะนะ
ก็ตกลงสับสนว่าลูกหลับอยู่ยังไงแน่
แล้วข้องใจทำไมครูไม่เห็นเด็กก่อนจะล็อกประตูเหรอ
เดินไปขับรถไปป้าเขาเห็นก็เลยเรียกผม ให้มาหาลูก
ผมบอกว่าครับลูกโดนขังอยู่บนห้องว่ะ

ครับแล้วตอนนั้นมีครูอยู่ในโรงเรียนไหมครับพ่อ
เห็นอยู่คนหนึ่งครับอยู่ห้องข้างล่างครับ เสียง
เสียงเด็กที่ว่าถูกขังอยู่บนห้องน่ะ
ป้าเขาได้บอกครูในโรงเรียนหรือบอกใครไหม

อืมแล้วครูเขาได้ไปดูให้ไหม

พอเห็นพ่อผมก็ตกใจแล้วครับผมหาหลายรอบเลย

ก็คือครูประจำชั้นนี่คือล็อกห้องไปแล้วเหรอครับ?

สำหรับน้องเป็นยังไงครับน้องที่ป่วยนะครับ
ผู้เสียหายก็แจ้งว่าไข้สูงไข้สูงหมอนัดนะครับ
ตรวจอีกครั้งพรุ่งนี้ลองดูนะพ่อนะ

ส่วนที่โรงเรียนท่านภูมิในการทราบเรื่องแล้ว
คาดว่าจะสอบข้อได้จริงนะครับ
ว่าลืมได้ยังไงเด็กทั้งคนล็อกห้องไปเนี่ย

อย่างนั้นเดี๋ยวติดตามต่อเลยความคืบหน้า
ในข่าวเที่ยงเดี๋ยวน้ำแข็งเล่าต่อเลยนะ